ไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวกันบ้างนะคะ
อดีตของแฟนลูกของคุณโหน่งชัชช่านั่นเอง
เป็นอดีตแฟนของลูกคุณโหน่ง

สุดค่ะนี่ฉลองวันเกิด ยี่สิบเก้า ไปไปหมาดๆนะคะ